เรื่องของการเต้นยังไม่หมดค่ะเมื่อสักครู่เต้นแล้ววิพากษ์วิจารณ์
ทีนี้มาดูเต้นแล้วเรียกรอยยิ้มได้กันบ้างดีกว่า
เพลงฮิต เลย ไม่ค่ะ เดี๋ยวมีทหารพรานหญิงที่ยะลาเนี่ยเขาไปเต้นสร้างความสุขให้กับชาวบ้าน คุณจะ เต้นเหรอ ครับ
เพลงตะตุ่นตวง ตอนนี้กำลังฮิตเลยนะที่อินโดนีเซีย แล้วก็ฮิตมาถึงบ้านเราด้วยอะดูกันเลยค่ะ โอ้โห

น่ารักอะ
ชอบคนนำเนี่ยคนหน้าเนี่ย

ค่ะถือว่าเป็นขวัญใจสายย่อเลยหลายคนบอกว่าชอบเพลงนี้คือด้วยทำนองด้วยจังหวะมัน สนุกสนานมันสนุก

ซึ่งมาจากอินโดนีเซียนะคะ แปลได้คร่าวๆประมาณว่าฉันยังไม่ได้อาบน้ำแต่ฉันก็สวยอะ
นี่คือเนื้อหาของเพลงนะคะ

ก็เพลงนี้นี่แหละลูกเด็กเล็กแดงรู้จักแล้วก็เต้นได้
เพราะฉะนั้นทหารพรานหญิงจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด อำเภอรามันจังหวัดยะลา

เขามีภารกิจนะ อันนี้คือไปปฏิบัติภารกิจต้องไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบอุทกภัยที่บ้านโต๊ะพรานหมู่หนึ่งตำบลท่าธงอำเภอรามัน
ไปมอบข่าวสารอาหารแห้งยารักษาโรคเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน
เพราะพื้นที่ตรงนั้นคุณผู้ชมถูกน้ำล้อมรอบแล้วก็เป็นเกาะเลย
แจกของบรรเทาทุกข์เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนของการเติมความสุขบำรุงขวัญต้องมาค่ะ
ก็เลยออกสเต็ปแบบนี้แหมแต่ละคนชาวบ้านที่เขาดูอยู่เนี่ยนะได้ของก็สุกแล้ว
พอเห็นท่าเต้นแบบนี้ยิ้มกว้างเข้าไปอีกค่ะ แล้วก็พอโพสต์ลงโลกโซเชียลเนี่ยก็มีคนชื่นชมเป็นจำนวนมากนะคะ
เขาบอกเพลงนี้นะคุณฮิตมากที่สามจังหวัดชายแดนใต้
แต่มีคนข้างหลังสุดผมเห็น บางทีก็เต้นเป็นสกานะ เออน่ารักดีนะครับ ยังไง
ใช่ค่ะแหมช่วงนี้เพลงฮิตเยอะปานามาแดนซ์เขาก็แดนซ์กัน ตวง สองเพลง
สองเพลงนี้เขาชอบเอามาปะทะกันครับ